พระเอกสุดหล่อณเดชนคุกิมิยะกันบ้างดีกว่า
แล้วก็เดือนก่อนเห็นหล่อแบบนี้ไปทำหน้าที่เด็กวัดมาแล้วด้วย

ส่วนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่ง
เจ้าตัวพาครอบครัวไปเที่ยวที่สุโขทัย
ไปถึงอุทยานเมืองเก่าไปสุโขทัยไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวค่ะ
ด้วยความเป็นคนสายบุญนั่งสมาธิซะหน่อย

เดี๋ยวจะให้ดูภาพนี่แหละค่ะคุณค่ะเป็นภาพนี้เลยนะ
คือมีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งไปบังเอิญเจอณเดชน์กำลังนั่งสมาธิ
อยู่ที่มุมหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ก็เลยขอเก็บภาพความน่าประทับใจนี้เอาไว้
แล้วก็เล่าให้ฟังในแคปชั่นนะคะบอกว่า
ไปขอถ่ายรูปกับณเดชน์มาด้วย
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะณเดชน์เข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ
แฟนคลับท่านนั้นดีใจยกใหญ่เลยค่ะ
เรื่องราวน่ารักของพระเอกซุปตา
ระหว่างที่พาแม่แก้วเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่สุโขทัย
ยังไม่หมดคุณผู้ชมตัวแม่แก้วเองค่ะ
ก็ยังโพสต์ภาพของลูกชายกับแม่ค้า
หาบขนมมาขายค่ะเล่าให้ฟังว่าที่มาของภาพนี้นะคะนี่

ขณะที่เดินอ้อมวงเวียนอยู่หน้าอุทยานไงกำลังชมวิวทิวทัศน์อยู่
สองคนแม่ลูกนะคะกับคุณลุงอีกคนนึง
เห็นคุณยายหาบถั่วต้มไหมจ๊ะถั่วต้ม
แล้วก็ขนมขายเอามาหอบมาอุ้ยคุณยายแบกมานักเลย
แดดก็ร้อนเปรี้ยงทุกคนก็ช่วยกันเรียกค่ะ
แล้วก็มีประโยคนี้ขอเหมาหมดหาบครับ

เสียงนี้จะเป็นใครถ้าไม่ใช่ลูกชายแม่แก้ว

แม่แก้วก็เล่าให้ฟังบอกพอคุณป้าได้ยินเท่านั้น
โอ้โหตักถั่วต้มมือไม้สั่นไปหมดเลยค่ะ
ตักแทบไม่ทันดีใจที่แบบหาบมันว่างโล่ง
จะได้เบาบ่าเบาไหล่หน่อยแล้วก็ได้เงินกลับบ้านไปนะฮะ
แฟนคลับที่ได้อ่านเรื่องราวก็ชื่นชมกันยกใหญ่เลย
ว่าแหมลูกชายแม่แก้วนี่นะน่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ดีใจกับคุณป้าแม่ค้าด้วย

ถ้าเป็นดิฉันนะณเดชน์มาทักขนาดนี้ก็มือสั่นใจสั่นไปหมดแล้วแม่
น่ารักเนาะอยู่กับผู้ใหญ่ไงก็อยู่คุณพ่อคุณแม่ไง

ดิฉันยังจดจำภาพที่แบบตึงตราตอนณเดชน์อยู่บนรถไฟฟ้า
ถือกับมะขามเทศถือถุงมะขามเทศใส่กางเกงขาสั้นนั่นคือพระเอกระดับต้นๆ คือเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกคนเลยอะไม่ใช่แค่ว่าเด็กๆนะพวกเราเองก็น่าเอาเป็นแบบอย่างเหมือนกันนะ